คลิปน่ารักมากเลยแล้วจะบอกว่าคนเข้าไปดูเยอะมาก

แกล้งลูกถามว่าแกล้งยังไงแต่สุดท้ายจบที่เซอร์ไพรส์นะคะ
ทำเป็นดุลูกเลยถือไม้เรียวมาด้วย

สุดท้ายเซอร์ไพรส์ซื้อโทรศัพท์ให้ลูก
ให้ลูกเอาไว้เรียนออนไลน์ดูคลิปกันค่ะ
ปุ๋ยเบิ่งกันน่ะ พี่หยัง มันเป็นจ้าหัวมึงไหน บ่ฮู้ล่ะอยู่ท้ายรถพี่หยังไปเบิ่งกันน่ะเปิดเบิ่งกันน่ะพี่หยัง พ่อจะ
ไหนครับพ่อ ฮะ บ่ได้อยู่ในนั้น ดีใจวะ
คุณพ่อนี่ทั้งน่ารักและน่าตีจริง

การ ใช้ คำนี้ ถูกนะ คุณผู้ชมเรื่องของเรื่องนี้คุณแม่เนี่ยถ่ายคลิปนี้ เออเออ น่ารักน่ารักมากนะฮะ

ทำกันเป็นขบวนการเริ่มตั้งแต่ยังไง

น้องปิ่นเนี่ยเรียนอยู่ชั้นมสองที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ด

แล้วมือถือเครื่องเดิมทานโทษนะคะ

ก็ทำให้ประสิทธิภาพประสิทธิผลของการเรียนมันไม่เต็มที่ไง

ทีนี้น้องปินก็เลยขอแม่ตรง
เกิดมายังไม่เคยขอแม่ซื้อโทรศัพท์มือถือเลย

แม่กับพ่อก็เลยรับปากเดี๋ยวจะซื้อให้

แล้วปรากฏว่าหายกันออกไปนานมากเลย

แล้วเอาโทรศัพท์มาวางไว้ใต้เบาะมอเตอร์ไซค์
โดยที่ตัวเองก็ออกไปทำนา
แต่เจ้าน้องชายของน้องปิ่นเนี่ยแสบมาก
เดินเข้าไปบอกฮิวแม่ไม่ได้ซื้อให้นะ

คือน้องก็ตายใจแล้วก็เชื่อสนิทใจว่าไม่ได้ซื้อ
เอาล่ะคือฟาวชวดแม่ไม่ได้ซื้อให้ตามที่มีการสัญญาไว้นะคะ
แต่พ่อคือพ่อรับไม้ต่อถือไม้เรียว
รับไม้ต่อจากลูกชายคนเล็กถือไม้เรียว

ว่าไม่ได้ซื้อมือถือให้น้องเข้าใจแบบนั้นแล้ว
ทีนี้พ่อมาเลยจ้ะถือไม้เรียวไม้เรียวสั่นมาเลยนะคะ
ทำอะไรผิดคือน้องเนี่ยน้ำตาแรกเนี่ย

แล้วทำไมมาโดนดุโดนด่าแบบนี้

อันนี้น้ำแรกน้ำตานะคะน้ำสอง
น้ำตารอบสองคือน้ำตาแห่งความ
คนมีความหวังว่าอยากจะได้แล้วได้สมใจ

น้องทำถูกแล้วต้องเดินไปคิสไปจุ๊บคุณพ่อ
น่ารักตรงนี้ผมชอบ ชอบชอบชอบไม่เรียวทิ้งคุณพ่อไม่เรียวในมือ